ก็เลยอยากจะถ่ายทอดเพลงพระราชนิพนธ์เพลงนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
วันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะคะ เวลา สามทุ่มครึ่ง
มีรายการพิเศษชื่อรายการว่าบทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์
รับรองว่ามีบทเพลงพระราชนิพนธ์เพราะๆมาฝากเพียบเลยค่ะ